ต่อกันที่เรื่องของมิจฉาชีพหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคราวนี้เกิดขึ้นที่ตรังมิจฉาชีพคนนึงเนี่ยเขามาอ้างตัว
ว่าเขาทำงานอยู่ในสำนักงานคุมประพฤติ
ลูกหลานใครที่โดนคดีบ้างเดี๋ยวผมจะวิ่งเต้นคดีให้
คุณผู้ชมเชื่อไหมทำแบบนี้มาครึ่งปีแล้ว
ได้ตังค์ไปแล้วสองแสนกว่าบาท
ท้ายที่สุดนี่เลยโดนตำรวจรวบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แหละผู้ชายคนนี้นายกิติศักดิ์สอนทอง
ก็เรียกไอ้แรงบ้างก็เรียกไอ้เล็กนะคะอายุห้าสิบสองปี
ทำงานรับจ้างค่ะไม่ได้เป็นพนักงาน
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานคุมประพฤติเลย
โดนตำรวจสพเมืองตรังเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้
ข้อหาก็คือกระทำผิดฐานช่อกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
แล้วก็มีการคุมตัวนายแร้งมาเค้นสอบเพื่อขยายผล
เพราะว่าตำรวจเนี่ยมีเขาบอกชาวบ้านแจ้งตำรวจมาเยอะเลย
เป็นยี่สิบรายอะค่ะพื้นที่ในจังหวัดตรังเนี่ยนะ
แจ้งมาบอกคุณตำรวจช่วยหน่อยสิ
มีคนมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรังเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะวิ่งเต้นคดีให้ฉันได้
เขาบอกว่าจะเอาตังค์สามพันบ้างหมื่นห้าบ้าง

คือเหยื่อก็หลงเชื่อค่ะแล้วก็จ่ายเงินสดให้ไป
สุดท้ายก็ไม่ได้วิ่งเต้นได้จริงนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพ
ว่าได้หลอกเหยื่อที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีต่าง
คือเขาเข้าไปก็ไปตีสนิทไปหาข้อมูลจากผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
แล้วก็บอกว่ามาเดี๋ยวผมจะช่วยวิ่งเต้นคดีให้
ทีนี้เหยื่อเชื่อไงก็เลยมีการนัดหมายจ่ายเงิน
แต่จริงแล้วเขาช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ
ที่ทำมาทั้งหมดครึ่งปีทำมาคนเดียวนะ

แล้วเวลาเหยื่อเขาจ่ายตังค์มาแล้วปั๊บ
ปิดมือถือเลยค่ะติดต่อไม่ได้
หลอกเหยื่อไปยี่สิบกว่ารายในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา
ได้ตังค์ไปก็สองแสนกว่าบาทนะคะ
บางรายเนี่ยนะก็เรียกรับเงิน สามพัน บาท

คดีหนักเบายากง่ายยังไงเงินมันก็จะแพงขึ้นไป
ซึ่งพอได้เงินมาตำรวจก็ถามว่าอ้าว
แล้วเอาตังค์ไปที่ไหนเอาตังค์ไปทำอะไรต่อ
เขาบอกว่าเอาไปเล่นการพนัน

คือให้ผู้เสียหายเอาเงินสดมาให้

ไม่มีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรยื่นกันมือต่อมือนะคะ

บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นภัยสังคมนะ
ฝากเตือนทุกคนเลยอย่าหลงเชื่ออย่าตกเป็นเหยื่อ
เพราะว่าตอนนี้มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์หลายราย

ว่าจะช่วยวิ่งเต้นให้หลุดคดีได้ไม่ต้องติดคุก
แล้วก็ใช้การพูดจาโน้มน้าวบอกเงื่อนไข
ล่าสุดเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยผู้เสียหายค่ะทยอยเข้ามาชี้ตัวยืนยัน
ซึ่งตำรวจก็ได้อายัดตัวในแร้งหรือว่าในเล็ก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ